หรือเปล่านะคะคือมาเลเซียเนี่ยเขามีการผลักดันแรงงานเถื่อนแรงงานที่ผิดกฎ
หมายเนี่ยออกจากประเทศเขาเป็นแรงงานชาวเมียนมาเนี่ยนะคะปรากฏว่าแก๊ง
ค้าแรงงานเถื่อนไปรับแรงงานเมียนมากลุ่มนี้มา สิบเอ็ด คนค่ะ
ผู้ชมจะไปส่งที่แม่สอดจังหวัดตากแต่ปรากฏว่าระหว่างทางเนี่ยไปเจอ
มาเจอด่านตรวจของตำรวจนะคะแล้วคุณผู้ชมสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือ
เนี่ยค่ะ เอามาปล่อยทิ้งไว้ที่หน้าวัด เอามาปล่อยทิ้งไว้ที่หน้าวัดนะคะ นี่คุณ
ผู้ชมแรงงานทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ดคนเป็นชายสิบคนหญิงหนึ่งคนอายุระหว่าง
ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีไม่มีเอกสารเข้าประเทศไทยนะคะเป็นแรงงานชาวเมียนมา
ผิดกฎหมายที่ทางการมาเลเซียเนี่ยเขาผลักดันออกนอกประเทศมีในหน้าชาว
มาเลเซียเนี่ยช่วยเหลือเดินทางข้ามพรมแดนมีการเก็บค่าหัวคิวเนี่ยก็คือ สามพันสอง
ร้อยริงกิตหรือว่าสามหมื่นสองหมื่นสองพันสองหมื่นห้าพันบาท ครับคือเขาบอกว่า
เขานั่งเรือเล็กนะนั่งเรือเล็กมาคุณผู้ชมข้ามคลองกั้นพรมแดนที่อำเภอหา
นะฮะวิ่งมาบนถนนสายหลักสลับกับสายรองนะจนรถคันที่บรรทุกเนี่ย เขาเห็นเห็นรถสาย
ตรวจสพประทิวก็เลยเลี้ยวเข้ามาในวัดเนี่ยวัดถ้ำเขาภูเนี่ยนะฮะ
แล้วสุดท้ายก็เอาไปทิ้งไว้ตรงเนี้ยใช่ไหมนะฮะ ใช่ค่ะ
ที่ประทิวชุมพรใช่ไหมคะครับแล้วก็ไล่ให้แรงงานทั้งหมดเนี่ย
ลงจากรถไปซ่อนตัวที่ข้างเมนแล้วขับรถออกหนีไปเลยค่ะ
วัยวัชกรของวัดถ้ำเขาพลูเนี่ยมีการแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมาตรวจวัดอุณหภูมิ
ที่ดิฉันบอกว่าจะเป็นปัญหาใหม่หรือเปล่า
เพราะไปพบว่าหลายคนมีอุณหภูมิร่างกายสูงกว่า สามสิบเจ็ด องศา
ก็เลยกันพื้นที่ห้ามไม่ให้ใครเข้าออก
ก่อนที่จะนำตัวทั้งหมดไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า
ที่ค่ายต่อชดสี่หนึ่งสี่อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร
แล้วก็รอดูอาการสิบสี่วันนะคะก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
เพราะแรงงานเหล่านี้เป็นแรงงานผิดกฎหมาย
ต่อมาตำรวจสพมาพอมริตสามารถจับกลุ่มนายสุทะทองศรี
อายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นคนขับรถกระบะที่ขนสัมภาระ
ที่ไปจับได้ที่ถนนสายประทิวบ้านปากคลอง
ใกล้กับเขตอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคิริขันค่ะ
นายสุทัศน์ยอมรับบอกว่าเป็นแก๊งขนแรงงานต่างด้าวจริง
ตำรวจก็เลยไปนำตัวนายสุทัศน์ไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าด้วย
แล้วก็ต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ